มาต่อกันที่เรื่องนี้ยังอยู่กันที่เรื่องของเด็กนักเรียน
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องของครูตีนักเรียนแล้วนะคะ
เป็นน้องค่ะคนหนึ่งอายุเพียงแค่สิบสามปีนะเด็กผู้ชาย
เขาก็นั่งดูเพื่อนกำลังเล่นกีฬา
แต่ละโรงเรียนเขาจะมีโดมอเนกประสงค์นะคุณ

แล้วกลายเป็นว่าระหว่างที่นั่งอยู่
น้องก็นั่งหันหน้าดูเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ข้างหลังมีรถคันหนึ่งเป็นรถรับส่งนักเรียน
คือมันเป็นลักษณะเหมือนกระบะดัดแปลงเป็นรถรับส่งนักเรียน
มาถึงทับร่างน้องเลยลองดูค่ะ
คุณผู้ชมน่าช็อกมากเลย
คำถามคือเชื่อว่าทุกคนถามว่า
ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นจริงเหรอ
นั่นสิครับเด็กเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ
แล้วทำไมตูดทับจังเลยนะ
แล้วอีกคำถามหนึ่งคุณผู้ชมคิดเหมือนขวัญไหม

แต่รถคันหนึ่งจะขับเข้ามาในลานอเนกประสงค์แบบนี้ได้เหรอ?
อีกอย่างหนึ่งน่ะมันไม่ใช่ถนนนะคุณคิง
ไม่รู้ว่าตรงนี้คือห้ามเข้า

ความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดมีเด็กวิ่งเล่นอยู่ในบริเวณแบบนี้

กล้องมันบันทึกภาพได้หมดเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นของวันที่สิบเอ็ดกันยายน

คือน้องเนี่ยเขาเล่นกีฬากันอยู่ที่ลานตรงนี้
จู่เนี่ยคือน้องนักเรียนชายอายุสิบสามนั่งอยู่ค่ะ
หันหลังให้รถนั่นแหละแล้วรถเนี่ยที่บรรทุกนักเรียนมาเต็มคันเลยด้วยซ้ำ
ก็เข้ามาถึงแล้วตรงเข้าไปทับร่างของน้องค่ะ
ร่างของน้องติดอยู่ใต้ท้องรถโอ้โหเพื่อนนี่วิ่งกันวุ่นเลยตกใจกันหมด
เรียกคนมาช่วยค่ะพ่อค่ะขอใช้นามสมมุติละกันน้องเอวัยสิบสาม
พ่อของน้องเอบอกว่าลูกชายนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ขาข้างขวาของลูกหักสองท่อน
แล้วเดินไม่ได้เลยน้องเอบอกแบบนี้
ผมมานั่งดูเพื่อนเล่นกีฬาอยู่อยู่ดีลักษณะเหมือนรู้สึกมีอะไรมา
แทกข้างหลังอย่างแรงก้มหลังลงแล้วถูกทับเข้าไป
ปรากฏตัวเองไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะ
จากนั้นคนขับแล้วก็เพื่อนช่วยกันเอาตัวน้องเอออกมา

พ่อบอกว่าคนขับรถคันนี้ก็มาเยี่ยมนะ

ญาติเนี่ยเหมือนเสียชีวิตก็เลยไม่ได้มาเยี่ยมน้องเอ
แต่พ่ออยากจะให้โรงเรียนรับผิดชอบ
และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้กับใครอีกค่ะ
ทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้นะคะ
ผู้อำนวยการค่ะแล้วก็ครูอาจารย์

สำนักงานยุติธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นำกระเช้าและเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่ง
เข้าไปเยี่ยมน้องเอแล้วนะคะ
โดยผอบอกว่าก็ทราบเรื่องตั้งแต่วันแรก
ให้ครูอาจารย์พาน้องส่งโรงพยาบาล

ยืนยันว่าไม่เคยทอดทิ้งมีกองทุนดูแลน้องอยู่แล้วค่ะ
ความเรียบร้อย เบื้องเบื้องต้นทางโรงเรียนจะจะมีจะมีมาตรการอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถแล้วก็ความช่วยเหลือครับ ปกติแล้วเรามีมาตรการอยู่แล้วนะแต่เพิ่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเป็นช่วงเวลา
ที่มันมันมันเรียกว่าเป็น free time ก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็โรงเรียนเนี่ยเหมือน เป็นเป็นชุมชนโรงเรียนชุมชนเปิดดูว่า ก็จะมีเด็กที่เข้ามาใช้พื้นที่บริการมาดูแล

เพราะฉะนั้นในการเกิดอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่า
ช่วงนั้นก็จะมีเฉพาะเด็กกลุ่มเด็กกับ
รถที่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
แต่ว่าปกติแล้ว รถเข้ามา

คือท่านผอบอกแบบนี้โอเคแหละก็มีการเยียวยาน้องไปนะคะ

แต่ว่าคืออย่างที่หลายคนก็อาจจะติดใจว่า

แต่คือที่เราเห็นตามภาพเด็กเล่นกีฬาอยู่เต็มเลย
อันนี้อาจจะต้องมีครูหรือมีเจ้าหน้าที่ตรงไหน

คือรถห้ามเข้ากำหนดเวลากันไปเลยหรือเปล่า

ล่าสุดอาการของน้องเอนะคะบอกว่าปวดเจ็บน้อยลง
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาหมออย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ต้องมีการเข้าเฝือกอยู่ด้วยค่ะ